ถ้าขับรถไปถึงวงเวียนกติกามารยาทเป็นยังไง
เราต้องให้รถในวงเวียนหรือรถทางขวาไปก่อน

ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์สองคัน
คุณผู้ชมครับในวงเวียนชนกันถึงตาย
เออ วงเวียนมันไม่ได้มีความเร็วอะไรเลยนะพี่เบิร์ต นี่ไง
นี่แหละครับชนกันถึงตายเสียชีวิตหนึ่งศพได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะฮะ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตไม่พอใจ
ทำไมไม่มีใครพาเพื่อนฉันส่งโรงพยาบาลเนี่ยครับเอาผ้าคลุมไว้แบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณวงเวียนหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
อำเภอเมืองหนองบัวลำพูครับพบศพนางสาว
ธนทรอนันทนจินดาอายุสามสิบสามปี
คือก่อนหน้านี้กู้ภัยนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนเนี่ย

แล้วในที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ถูกชนเสียหายสองคัน
มีรถกระบะสีดำทะเบียนจังหวัดแพร่
จอดอยู่หน้ารถมีร่องรอยการถูกชนครับ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตร้องไห้แล้วโวยวาย
เจ้าหน้าที่ทำไมไม่ส่งเพื่อนฉันทำไมไม่ส่งเพื่อนฉันนะ
ทำไมไม่เอาเพื่อนฉันไปโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็ต้องอธิบายว่าคุณใจเย็นนะครับ
ตอนแรกที่เรามาตรวจสอบนะพบว่านางสาว
ธนทรเพื่อนของคุณเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนหน้า

และเมื่อมาถึงเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว
แต่เธอไม่เชื่อเธอไม่เชื่อ
เพื่อนต้องคอยปลอบเพื่อให้สงบสติอารมณ์
คือสติแตกเสียใจคงเสียใจสติแตกนะครับ
ก็จากนั้นเธอพอตั้งสติได้ก็เล่าบอก
เธอกับผู้เสียชีวิตเป็นแฟนกันนะฮะ
เป็นคือเปิดร้านอาหารอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตรนี่เอง
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตก็ขี่รถออกไปซื้อของ
กระทั่งมาทราบว่าเกิดอุบัติเหตุจึงรีบมาดู
นายอดุลอุ่นรัฐอายุยี่สิบสามปีคนขับรถกระบะสีดำ
เล่าบอกว่าเขาขับรถเข้าวงเวียนแล้ว
เพื่อจะวนขวาโดยมีรถจักรยายนสองคันขี่ตีคู่กันอยู่ด้านหน้า

เพื่อให้รถที่จะแล่นเข้าวงเวียนทางซ้ายผ่านไปก่อน
อ้าวนี่ทำไมอะทั้ง
ทั้งที่จะต้องให้รถทางในวงเวียนไปก่อนใช่ไหม
ก็เบรกไม่ทันชนท้ายมอเตอร์ไซค์สองคันนั้น

คุณผู้ชมคนที่อยู่เท่านั้นเขาบอกว่ายังไง
ทำไมถึงวงเวียนนี้ ขับเร็วถึงชนกันตาย
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าวงเวียนนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะว่ามีถนนสองสายตัดผ่าน
ทำให้รถที่เข้าวงเวียนด้วยความเร็วเนี่ย
รถที่อยู่ในวงเวียนจึงไม่กล้าจะขับออกไปคือ
ออกไหมซ้ายมาเร็วมันเป็นถนนอีกสายหนึ่ง

ปรากฏว่าพอทางซ้ายมาเร็วไอ้รถวงเวียนไม่กล้าออก
รถที่ตามมาจากวงเวียนก็ชนตูดไง
เข้าใจไหมเออนี่แหละครับ
เมื่อวานนี้ผมก็เกือบเหมือนกันหน้ารัชโยธิน

พี่เขาอยู่เลนขวาสุดจะเลี้ยว
จริงมันต้องเลี้ยวไปรัชดามันเลี้ยวได้สองเลนใช่ไหม
โอ้โหออกไปครับพี่เขาจะไปตรง จะไปหน้าเมเจอร์ อ้าว

กูไม่ได้กลับบ้านเร็วแน่นะดีเขาเบรกทัน

คุณผู้ชมขับรถเข้าวงเวียนอย่าลืมนะ

หรือพูดง่ายคือให้รถทางขวาของท่านไปก่อน